ลูกทิพย์นะครับลูกร่วมทริปคณะเศรษฐาบินประชุมจ่ายเงินเอง
และขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีและภริยา
เพื่อร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ครับ ครับ
นี่คือเครื่องบินของการบินไทยครับ
นำนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ตีสองครับตีสองของสิบเก้ากันยายนตามเวลาท้องถิ่นครับ
แต่ว่าก่อนที่เครื่องจะลงจอดนะครับมีบรรยากาศนะครับบนเครื่องนะครับ

ถืออะไรอยู่ คะ โอ้ แต่ท่าน เตรียมสปีช นะครับเตรียมคำกล่าวที่จะไปกล่าวในที่ประชุมครับอ๋อ
ลองลองดูท่อนนี้หน่อยฮะ สวัสดีค่ะ โอ้ท่านนายกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่ที่นั่งท่านนายกที่เดินทาง

กำลังท่อง speech อยู่เราซ้อมอ่าน speech อยู่ครับ ปิด
คุณผู้ชมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบ
ถือเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกประเทศครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการนะฮะไปปฏิบัติหน้าที่ในเวทีใหญ่

ถ้าภาพกว้างเลยจะไปหารือกับผู้นำ
ผู้นำนะครับในต่างประเทศประเทศต่างนะครับประเทศสมาชิก
และผู้นำองค์การระหว่างประเทศและบุคคลสำคัญ
เพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ
ท่านนายกนะครับเตรียมไปเสนอแนวคิดออกบอลฮะ
ออกบอลคือพันธบัตร สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทไทยครับ
เพื่อสนับสนุนให้เกิดการลงทุนธุรกิจสีเขียวในประเทศ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่นะฮะทำตามกันในทั่วโลก
คุณผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังไปหารือเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับ
นักธุรกิจชั้นนำที่จะชวนเขามาทำการลงทุนหรือว่าค้าขายกับประเทศไทยนะฮะ
เช่าเหมาลำการบินไทยงบสามสิบล้าน

นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นโอ้โหประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
อ๋องใช่ไหม หมออ๋องไปสิงคโปร์
แต่ว่ารอบนี้เช่าเหมาลำการบินไทย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องฟังค่ะ
ทางรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ

คุณนัทริยาทวีวงเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคือตัวรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านดูแลเรื่องการนำเสนอจัดหาภาษณะ

บอกว่าการเช่าเหมาลำการบินไทยครั้งนี้
เราเปรียบเทียบจากปัจจัยหลายอย่างเลยนะ
ซึ่งทางเลือกของเราคือ หนึ่ง การใช้เครื่องของกองทัพอากาศ สอง การใช้บริการเช่าเหมาลำการบินไทย เปรียบเทียบแล้ว
เครื่องของกองทัพอากาศ Airbus สามห้าศูนย์ เนี่ยทางกองทัพอากาศเสนอมา สามสิบสอง ล้าน เป็นราคาที่ยังไม่ได้คิดค่าน้ำมันที่สูงขึ้น ขณะที่การบินไทยเนี่ยเสนอมา ยี่สิบห้า ล้าน พอบวกเพิ่มจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ราคาอยู่ที่ สามสิบ ล้าน ดังนั้นเมื่อเทียบกับเครื่องของกองทัพอากาศ
ถ้าเกิดว่ารวมราคาน้ำมันแล้วสูงไปถึงสี่สิบล้านเลยนะ
และประกอบกับทางกองทัพเองก็ไม่สามารถรับประกันได้
ว่าเมื่อถึงเวลาเดินทางจะติดภารกิจจนไม่สามารถให้บริการเราได้
และที่เราเฉพาะเจาะจงการบินไทยเพราะเป็นการบินตรงกรุงเทพนิวยอร์ก
ตัดสินใจเลือกเหมาลำการบินไทยค่ะ
แล้วที่ลูกสาวล่ะ ลูกสาวร่วมเดินทางไปด้วยอะเหมือนกับพาดหัวด้านหลังของเราอะอืม
ลูกร่วมทริปนะคะ เรื่องนี้เนี่ย ลูกสาวของนายกชำระค่าบริการเองทุกอย่าง
ทั้งค่าเครื่องค่าอาหารค่าที่พักไม่ได้ใช้เงินของราชการแม้แต่บาทเดียว
จ่ายเองบินเอง ถูกต้องเอาแล้วลูกสาวไปทำไมอะ
นั่นแหละค่ะภรรยานายกรัฐมนตรีเนื่องจากทางสหรัฐเอง
มีการเชิญคู่สมรสนายกไปด้วยเพราะว่ามีภารกิจของคู่สมรส
ตังค์ยังไงผมเดาว่าเป็นแบบนี้ เขาน่าจะคิดค่าใช้จ่ายต่อหัวมา
เพราะว่าเขาเหมาลำเนี่ยคุณจะไปจ่ายยังไงเขาเหมาลำมา
ก็คือน่าจะมีการคิดค่าใช้จ่ายต่อหัว
จ่ายต่อหัวเป็นเงินเท่าไหร่มีคนเพิ่มไปใช่ไหม
ลูกสาวนายกก็อาจจะเอาเงินนะครับคืนกับทางสำนักนายกไป
แล้วเวลาไปคืนตังค์คืนตังค์ราชการทำเบิกจ่ายเสร็จเรียบร้อยก็คืนไป
ผมเข้าใจแบบนี้ถูกหรือเปล่าถ้าผมเข้าใจแบบนี้ไม่ถูกทักท้วงมาได้
เพราะนี่เป็นการคาดการณ์ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าคนที่จะไปเพิ่มเนี่ยจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมครับผมมีเมื่อกี้ตรวจสอบนายกใช่ไหม
ตรวจสอบนายกเรื่องไปยูเอ็นใช่ไหม
เรื่องของการตรวจสอบนะครับหมออ๋องรองประธานสภา
วันนี้ก็ได้รับการตรวจสอบจากคุณนิติพงศ์ห่อหน้า

ดี้ว่าไงพี่ดี้บอกว่าท่านประธานที่เคารพวงเล็บ
หมายถึงรองประธานที่ทำหน้าที่ประธานก็ได้
ด้วยความเคารพนะครับวงเล็บวลีด้วยความเคารพนะครับ
คือโปรดเตรียมรับความเคารพหนัก
ไม่มีอะไรที่เข้าใจได้เลยว่าทำไมต้องไปดูงานอะไรแบบนี้ที่สิงคโปร์
คือน้องจะกวนจุดประเทศก็ได้แต่อย่าใช้เงินทองของชาวบ้านแบบนี้
ไม่ชอบนักการเมืองรุ่นเก่าที่ทำแบบนี้
ไม่ชอบข้าราชการสติเก่าที่ทำแบบนี้
พี่ก็ไม่ชอบว่ะ ไม่อยากให้ราคาน้องเลยนะครับ
แต่ว่าต่อไปก็คุณผู้ชมไปอ่านเองที่เหลือก็แล้วกัน

นี่คือการตรวจสอบแบบตรวจสอบมาตรวจสอบกลับไม่โกงนะ

แต่อย่าลืมว่าประธานวันนอร์ท่านบอกเองว่าเป็นคนเซ็นอนุมัติงบ
ในการไปดูงานที่สิงคโปร์ตรวจสอบแล้ว
คุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นภารกิจของนายกเศรษฐาที่ไประดับโลก

หน้าอุ้งอิงไงเขาเรียกหัวหน้ากันทั้งพัก
อันนี้เป็นว่าที่หัวหน้าใช่ไหม ครับ

หัวหน้าอุ้งอิ๊งฝากไปถึงนายกเศรษฐาบอก
โอ้โหอันนี้ทำงานหนักขนาดนี้ดูทีมงานหน่อยไหม

คุณอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
มาร่วมทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์เก้ารูป
เนื่องในวันครบรอบ สิบหก ปีของการก่อตั้งพรรคครับ
หลังทำบุญเสร็จคุณอุ้งอิงก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลายๆเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของนายกเศรษฐาที่ท่านก็ทำงานมาตลอด

คุณอุ้งอิ๊งบอกให้กำลังใจนายกเศรษฐาทวีสินที่ลุยงานหนักนะ

เคยแซวนายกไปทีว่าดูทีมงานด้วยนะท่านนะ
เดี๋ยวจะสลบกันหมดเพราะว่าท่านเนี่ยขยันแล้วก็ฟิตมากจริง

คุณอุ้งอิ๊งยังให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกหัวหน้าพัก
เพื่อไทยคนใหม่ด้วย ว่าจะมีรายชื่อ
คุณอุ้งอิ๊งเองถูกเสนอด้วยหรือเปล่า

อิงพร้อมทำเพื่อพรรคอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีก็ตาม
เสียงเชียร์เสียงสนับสนุนเนี่ยเป็นกำลังใจให้อิงแน่นอน
ถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าแล้วจะนำพรรคได้ดีกว่าอิงยอม
แต่ถ้าเป็นอิ๊งแล้วคิดว่าดีที่สุดอิ๊งก็ยอมเช่นกัน
ไม่ได้ปิดประตู คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าถ้ามีคนที่ดีกว่า
ก็ยอมรับไม่ได้น้อยใจแต่ถ้าพรรค พิจารณาแล้วว่า
คุณอุ้งอิ๊งดีที่สุดเขาก็ยินยอมยินดีเช่นกัน
สำหรับการคัดเลือกหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่จะมีขึ้น
เดือนหน้าครับ สิบหก ตุลาคมคุณผู้ชม